ฮือฮามากเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อมีมีข่าวนี้ออกมาว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยขอไม่รับเงินในตำแหน่งนายก
เบี้ยพิเศษต่างรวมถึงทั้งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคลังด้วย
เพื่อที่จะส่งต่อเงินก้อนนี้ให้กับกลุ่มที่เขาต้องการ
กลุ่มที่เขาเป็น มูลนิธิเด็กอะ เด็กที่เขาต้องการเงินกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้ อา ครับ
ตลอดตลอดอายุการทำงานเหรอคะ?
คือบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่คนหลายคนให้ความสนใจมากเลยนะ
เพราะว่าถ้าอยู่ยาวสี่ปีก็คือสี่ปีไม่รับเงินเดือนเลยนะ
คือเรื่องนี้เมื่อเช้าอะค่ะตอนที่นายกเศรษฐาเนี่ยนะคะเดินทางมาที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองเนี่ย
เพราะว่าท่านจะเดินทางไปเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการ
เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว

หลังจากที่ประกาศว่าจะไม่รับเงินเดือนจะไม่รับเบี้ยประชุม
จะบริจาคให้กับมูลนิธิต่างจะประเดิมที่มูลนิธิเด็ก
บอกว่าเงินที่รับมาหลังจากหักภาษีจะมอบให้กับมูลนิธิ
อันนี้ถือเป็นความประสงค์ที่ผมได้ทำมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างให้รัฐมนตรีคนอื่นหรือว่ากดดันรัฐมนตรีคนอื่นไหม

ตัวครับอย่าไปอย่าไปกดดันท่านอื่นเลยครับความความ จำเป็นส่วนตัวเขาก็มีทุกคนนะครับแล้วก็แล้วแต่ ให้แผนกกฎหมายกำลังดูอยู่นะครับให้ให้ให้ดูอยู่หมดทุกทุกทุกทุกอันก็บริจาคตามมูลนิธิ ต่างๆที่มีการตรวจสอบแล้วนะครับก็ช่วยเหลือภาคส่วนที่ ที่มีความต้องการนะครับมีความต้องการความช่วยเหลือเป็นเจตนารมณ์นะครับ

ครับก็พยายามจะทำสองต่อไปครับไม่อยากไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวหาว่า
อย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าผมว่านะครับก็เงียบๆไปดีกว่า
ได้ฟังจากปากนายกแล้วนะคะ ส่วนทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นายชัยวัชรงค์เนี่ยก็เปิดเผยค่ะถึงเรื่องนี้บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ
จะยกเงินเดือนแล้วก็เบี้ยประชุมทุกเดือนเลยที่ได้รับการดำรงตำแหน่ง
ที่ได้รับจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ตลอดการดำรงตำแหน่งจะมอบให้กับมูลนิธิต่างจะช่วยเหลือผู้เปราะบาง
จะเริ่มที่มูลนิธิเด็กก่อนนะคะ แล้วถามว่าทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ
ดูกันหน่อยค่ะเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งทั้งหมดของนายก
ทั้งตำแหน่งนายกตำแหน่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะคะ รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
เพราะว่าเป็นเงินตำแหน่งนายกเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เงินประจำตำแหน่งอีก ห้าหมื่น บาทด้วยนะคะ
นี่แหละที่นายกบอกว่า จะไม่รับโอ้เดี๋ยวต้องดูนะว่าหลังจากนี้เนี่ย
รัฐมนตรีกระทรวงต่างจะออกมาขานรับ
หรือจะเอ่อจะออกมาให้เหตุผลแสดงความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างอะนะคะ ครับผม
ก็ถือว่าเป็นนายกที่พอรับตำแหน่งแล้วก็ฟิตจัดเลยนะฮะ
การลงพื้นที่แล้วก็บุกป่าฝ่าดงลุยเลยเริ่มงานภารกิจทันทีเลยทำ